ดูเรื่องของพ่อค้าไก่นะคะซึ่งแหมกำลังนั่งดื่มสังสรรค์กับเพื่อนอยู่ท้ายรถ
ครับ แต่ว่าไม่สนุกซะแล้วค่ะเพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามา
แล้วถามในลักษณะที่ว่ามองหน้าทำไมแล้วเรื่องไม่จบอยู่แค่นั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีเพื่อนมาในเวลาต่อมานะคะมาคุมเชิงส่วนพ่อค้าไก่คนนี้ก็ถูกทำ
ร้ายค่ะ เล่นปืนเลยอะ เนี่ยมันเอาปืนมา
เอ้า

หลบมาก่อน มันมีปืนด้วยนะ
มันยิงใครอะ
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมคะจะเห็นผู้ก่อเหตุในมือเขามีปืนด้วย
โอ้โห เขามีปืนคือลักษณะว่าคุมเชิงอยู่ข้างนอก ฮะ
แล้วก็มีคนจำนวนนึงก็เข้าไปข้างใน
ไปทำร้ายผู้เสียหายที่ก่อนหน้านี้ก็นั่งดื่มสังสรรค์กันกับเพื่อน
ครับก็ปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังจากนั้นสักพักนึงเนี่ยคนที่ทำร้ายเนี่ยก็จะเดินออกมา
คนที่ถือปืนก็จะเข้าไปทำร้ายต่อหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เก็บปืนใส่ถุงแล้วก็เดินหนีไปนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้า
วันเสาร์ที่ผ่านมาที่ตึกเอื้ออาทรซอยสายไหมกรุงเทพนี่เองนะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าจับภาพต่อไปเนี่ย
เห็นผู้ก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วเห็นเลขทะเบียนชัดเลยค่ะ

แล้วก็มีอีกคันหนึ่งก็คือแปดกไก่ขไข่
ขี่รถผ่านออกไปหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยเนี่ยค่ะ

ภรรยาของผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปขอความช่วยเหลือเรื่องนี้นะคะ
กับเพจสายใหม่ต้องรอดบอกช่วยติดตามคดีนี้หน่อย
เอาคลิปไปแจ้งกับตำรวจสนสายไหม
แต่ก็จับคนร้ายได้คนเดียวแล้วยึดได้เพียงแค่ปืนสั้นนะคะ
วันนี้เนี่ยนายเอกพบผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด

กับผู้กำกับสนสายไหมไปติดตามคดีนี้ค่ะ
คุณสายชนผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็นั่งดื่มอยู่กับเพื่อน
แล้วมีวัยรุ่นสองคนเดินผ่านมาอามองหน้ากัน
จากนั้นสองคนนี้ไปพาพวกกลับมาอีกสองคน
มาพร้อมกับอาวุธปืนแล้วก็พูดจาท้าทาย
หลังจากนั้นชักปืนออกมาข่มขู่แต่ไม่ได้ยิงนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยเอาขวดเบียร์ทุบตีเขาจนบาดเจ็บ
เขาบอกเขาไม่เคยรู้จักหรือเคยเจอคนกลุ่มนี้มาก่อน
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นมันเป็นปืนยาวอยู่แล้วอะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของจริงของปลอมจังหวะนั้นมันก็ต้องหมอบก่อนแล้วอะเพราะสั่งให้หมอบไงก็ต้องหมอบถ้าฝืนสู้ไปถ้าเป็นปืนจริงเขายิงมาก็เราก็ พอหมอบเสร็จเขาลง
มาทำอะไรกับใครบ้าง ก็มันจะมีสองสามคนนะครับที่อยู่ตรงนั้นก็เอาขวดขวดที่ตั้งนั่งกินกันอยู่อะฟาดใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในตอนนั้นจังหวะนั้นผมก็ไม่เห็นแล้วไงก็มองตามปกติพี่ก็นั่งกินก็เห็นเขาเดินผ่านเราก็แค่มองเฉยๆอะ ต่างคนต่างมอง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเลย อืม อืม อยู่ในชุมชน
ภรรยาในสายชนบอกว่าตอนที่เขาจะเข้าไปช่วยสามีเนี่ย
เขาก็โดนเอาปืนจ่อที่คอด้วยเหมือนลักษณะขู่
อยากขยับตัวนะคะทำให้เธอเข้าไปช่วยสามีไม่ได้
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ทุบขวดเป็นปากฉลาม
ฟาดไปที่สามีค่ะก็เย็บไปหลายเข็มหลายสิบเข็มเลย
ตอนนี้เธอบอกว่ากลัวว่าจะกลับมาทำร้ายอีก

กังวลแล้วก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
มีครั้งแรกที่นั่งตรงนั้นแล้วก็โดนวันนั้นเลยเหมือนกันค่ะ
วันนั้นเห็นบอกมีพยายามเอาปืนมาจ่อที่เราด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูจะวิ่งเข้าไปดูแฟนเขาไม่ให้เข้าอะค่ะเขาบอก
เข้ามาเขาจะยิงอย่าให้เจอถ้าเจออีกก็จะยิง
จะฆ่าให้ตายอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้
อยากเข้าไปยุ่งอะไร

หรือมึงจะเอากับกูประมาณนี้เลยค่ะ
ล่าสุดตำรวจติดตามผู้ก่อเหตุได้แล้วหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชม
นายวัชรพงศ์หรือว่าในเกมอายุ ยี่สิบแปด ปีถ้า
ถ้าดูในคลิปก็คือคนเสื้อแดงที่อยู่ในคลิปนะคะ
ก็ยอมรับว่าทำร้ายร่างกายผู้เสียหายจริง
ส่วนอีกสามคนตอนนี้รู้เบาะแสแล้วค่ะ
กำลังติดตามตัวแล้วก็จะตรวจสอบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ส่วนมูลเหตุเพียงแค่มองหน้าแล้วก็ พูดจาท้าทายกันค่ะ อืม